พลตำรวจตรีระพิพงศ์สุขภัยบูลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
พร้อมด้วยนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบ
ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ
โดยการบรรยายที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้
คือการใช้ทำนองดนตรีเพลงลำตัดประยุกต์มาขับร้องเป็นเนื้อหา
แทนการใช้คำพูดในการบรรยายของร้อยตำรวจโทคมยุทธกลาง
รองสารวัตรสภ.โนนสูง จังหวัดนครราชสีมา และคณะวิทยากร
หรือที่เรียกกันว่าครูแดที่มาร่วมกันบรรยายเนื้อหาเรื่องยาเสพติด
ออกมาในเพลงในฉบับเพลงลำตัดได้น่าฟัง
สร้างความสนุกสนาน และก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก